คู่นี้เลิกไหมซาร่ากับเต้ยหลายคนยังตามกันต่ออยู่คุณผู้ชม
เพราะว่ามันยังมีความคลุมเคลือกันอยู่นั่นเองนะสำหรับสาวซาร่าโฮเลอร์และเต้ยธโนไทย
อย่างที่รู้กันไปว่าคบกันมาตั้งสิบสี่ปีคู่นี้นะคะ
แล้วก็มีการคุกเข่าขอแต่งงานกันไปตั้ง สามสี่ ปีที่แล้วนู้นนะคะแล้วก็มีข่าวเลิกราออกมา ค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะบอกเลิกแฟนบอกเลิก
แฟนคลับเพื่อนในวงการก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันเยอะเลยล่ะค่ะ
แต่ก็ดูเหมือนจะยังไม่ได้ว่าเออจบแบบขาดสบั้นนะ
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยยังมีการโพสต์เมนต์กันถึงในมุมดี
และเมื่อวานนี้นะคุณแพทย์นับประพาและดีเจบุโกะ
ออกมาพูดบอกว่าคู่นี้เขายังไม่ได้เลิกกัน

ชาวเน็ตหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าจะคอมเมนต์ไปเยอะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบกันหรือเปล่าอย่าเพิ่งไปแสดงตัวตนอะไรกันเยอะมากมาย
ข้อความบอกว่าเพื่อนที่ดีต่อกัน
นี่ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำชัดนะว่า
เขาคงลดสถานะเหลือแค่การเป็นเพื่อนกันแล้วหรือเปล่า

ซาร่าโทรมาหาตีหนึ่งสรุปเลยนะคะไม่ต้องกักก็คือเลิกแหละค่ะ
แต่ก็คือลดสถานะนะคะแล้วว่ามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ซาร่าพูดสั้นเลยมันเจ็บน้อยกว่าเจ็บน้อยกว่าการเป็นแฟน
แล้วว่าคือมันต้องแบบทนกันอยู่ต่อไป
เขาบอกกันแบบนี้นะอันนี้คือข้อมูลล่าสุด
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ต้องรอฟังจากคุณซาร่าล่ะค่ะ